ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับเป็นความลับอยู่แล้ว
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นแน่นอนครับ
จาก สอง เกมแรกของบอลโลกรอบคัดเลือกครับซึ่งเมื่อวานครับการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยที่สนาม บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็มารายงานตัวกันครบ ยี่สิบสาม คนนะครับเรียกมาเสริมแทนเจชนาทิพย์ก็คือเจ้าทู ธนานันท์ป้อมบุปผานะครับ การซ้อมเนี่ยมีการแยกเดี่ยวของสุภโชคสารชาตินะครับคาดว่าอีก สามสี่ วันเนี่ยจะกลับมาซ้อมกับทีมได้แบบเต็มรูปแบบหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์ล้าจากการเดินทางรวมถึงพรรษาเหมวิบูลย์มีอาการปวด
แต่อาการไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดการฝึกซ้อมครั้งนี้ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับซึ่งอากิระนิชิโนะอนุญาตให้สื่อมวลชนเก็บภาพได้โดยไม่จำกัดเวลาเลยครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์เรื่องของการที่ไม่มีเจชนาธิปว่าผู้เล่นที่เหมาะสมเนี่ยคงต้องพิจารณาอีกครั้งว่าจะเอาใครมาทดแทนแต่คงจะทดแทนกันได้ยากนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบการเล่นแน่นอนเพื่อให้เข้ากับผู้เล่นที่
จะนำมาเล่นนะครับในระบบใหม่ๆที่ต้องเอามาเสริมตรงนี้นะครับส่วนคนที่จะเข้ามาอย่างชนานันท์นะครับที่เรียกมาแทน ก็อยากให้มีตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้ามากยิ่งขึ้นซึ่งผู้เล่นในแนวรุกอย่างธีรศิลป์สุภโชคแล้วก็เอกนิษฐ์สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้โดยการมีชนานันท์เข้ามาก็จะเติมเต็มในตำแหน่งแดนหน้าครับ

なんかセンターフォワードっていう意味で。

กับตัวเองแล้วก็วิธีการเล่นที่โค้ชมอบหมายมาให้ผมในในแต่ละนัดอะไรเงี้ยแล้วก็
การขาดหายไปของเขาผมว่ามันก็ส่งผลกระทบอยู่บ้างครับ
แต่ว่าผมเชื่อเชื่อว่าโค้ชก็น่าจะมีคนที่ที่ที่ทดแทนอยู่แล้วในใจของเขาอย่างเงี้ยก็ ก็เราก็ต้องลองซ้อมลองลอง อุ่นเครื่องกับคองโกดูครับ
เตะทีมชาติชุดนี้ที่มีกองหน้าธรรมชาตินะครับกลับมาอย่างธีรศิลป์แดงดาก็จะลงเล่นให้พวกเราได้เห็นก่อนในการอุ่นเครื่องกับคองโกครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคมนี้ที่สนาม บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเข้าสัญญา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็เริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาครับติดตามชมได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วก็แอปพลิเคชัน True ไอ ดี จากนั้น สิบห้า ตุลาคมครับ
แข่งขันหนึ่งทุ่มแล้วก็จะวิเคราะห์เกมกันก่อนในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที